คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ต้องเปลี่ยนช่องวางรีโมทไว้ที่เดิม
เพราะว่าละครเรื่องแรกของเรามาอีกแล้ว
แด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาปั๊บเขาให้แน่นอน

เพราะว่าไปลุยถ่ายกันที่สมุยเลยนะ
พระนางทั้งน้องนีฟรัฐนันนะคะแล้วก็น้องพรีมแบ็คเคเคิร์สนะคะ

มารับบทเด็กสาวรักการเต้นไงสายแดน
แล้วก็ต้องพลิกผันตัวเองมาต่อยมวย
ได้ประชันบทบาทกับพี่มาสสามารถพยักอรุณอีกด้วย

หน่อยจ้ะ คงอยากให้ใช้หนี้ให้หมดเร็วๆ
แบบขั้นเทพเลยอะค่ะ
นี่แบบจะจำไว้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
ก็อยากให้ติดตามนะฮะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุ่มครับเสาร์อาทิตย์ตอนแรกเลยนี่ห้ามพลาดเลยนะฮะ
มันดูเหมือนกุ๊กกิ๊กเบาแต่
พอดำเนินเรื่องไปแล้วนี่ น่าติดตาม
ดาราน้องใหม่ประชันฝีมือกับดารารุ่นเก่ามากความสามารถ
ห้ามพลาดนะคะแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาค่ะ